ตามกันต่อนะคะสำหรับเหตุยิงปริศนาสาวสงขลานะคะ
ถูกยิงสามนัดเสียชีวิตคารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันพฤหัสสบดีแล้ว
หลังเกิดเหตุมีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าเป็นคนที่ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเคยทะเลาะกับคนตายมาก่อน
และที่สำคัญคือตอนเกิดเหตุมีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ว่าคนร้ายเนี่ย
ทำรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็รีบพยุงรถขึ้นแล้วขี่หนีไป
เพราะฉะนั้นคนร้ายน่าจะต้องมีอาการบาดเจ็บแล้วรถน่าจะต้องมีร่องรอย
ซึ่งรถของผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยมีรอยเหมือนติดสติ๊กเกอร์แปะรอยที่มัน
มันถลอกหรือมันอะไรสักอย่างไว้แล้วคนนี้เขาขาเจ็บเดินกระเพลกด้วย
ก็เลยมีการคุมตัวไปเบื้องต้นพาไปกรมควบคุมความประพฤติแล้ว
เพราะว่ามีเรื่องยาเสพติดด้วยครับแต่ทีนี้คือมันมีผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงเหมือนกัน
ที่หลายคนเขาก็ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะหรือจะเป็นกรณีเจ้าหนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคนตายก็มีการไปกู้หนี้ยืมสินกับผู้หญิงที่ชื่อเป็ด
แล้วก็มีการมาทวงเงินกันเหมือนกันนะคะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไป
แล้วก็เข้าหลังอีกสองนัดนะคะเธอนอนเสียชีวิตคาที่เลยอยู่ที่ริมถนนศาลาหลวงปู่ทวด
ที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะสามีเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลเองว่า
ภรรยาเคยมีเรื่องทะเลาะกับนายวัลลบบัวน้อยหรือนายเอ็มครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเพราะเคยขู่ฆ่ากัน
เอ็มก็คือคนที่ตำรวจคุมตัวไปนี่แหละ
ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนอกจากนี้ ภรรยายังเคยไปกู้เงินกับนางเป็ด
วัยประมาณสี่สิบปีด้วย ซึ่งนางเป็ดก็เพิ่งมาทวงเงินพร้อมดอกเบี้ย ครับ
แล้วก็มีการใช้กำลังกันด้วยสองเหตุการณ์ที่สามีให้ข้อมูลมาเนี่ย
มีการแจ้งความที่สพสิงหานครแล้ว บ่ายวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพ.
นครก็เลยคุมตัวในเอ็มที่ย้ำก่อนนะคะเป็นผู้ต้องสงสัยเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะคะ
พาตัวในเอ็มเนี่ย ไปพูดคุยกันที่กรมควบคุมความประพฤติที่จังหวัดสงขลาหน่อย
เพราะว่าเอ็มตรวจออกมาแล้วสภาพคือมีเรื่องของยาเสพติดเรื่องการเสพยาเสพติดด้วยแล้วเนี่ยค่ะ
ขาเจ็บแบบนี้ใส่เฝือกที่ข้างซ้ายแล้วก็เดินกระเพลกแบบนี้เลย
เรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องเดิมของเอ็มเขาแต่พอดีวันนี้ตำรวจพาไปพอดี
ใช่ก็ต้องพาไปนะคะทีนี้เอ็มเนี่ยยืนยันกับทีมข่าวเราก่อนจะขึ้นรถคุมขังไปว่า
ผมไม่เกี่ยวข้อง ผมไม่ใช่คนร้ายผมขอความเป็นธรรมด้วย
ครับผมถามนิดนึงครับว่ายืนยันว่ามันเราไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ทำจริงๆ ไม่ไม่ไม่ไม่ เป็นห่วงแม่เป็นห่วงลูก ครับอืมอืมอืม ครับ ไม่ทำแน่นอน ยอมรับว่าเคยมีปากเสียงแต่ไม่เคยทำแน่นอน เคยมีปากเสียงปากเสียงกันยังไงบ้าง
เนื่องจากว่าตำรวจคุมตัวในเอ็มเป็นผู้ต้องสงสัย

มาทั้งหมดเลยว่าเอ๊ะวันเกิดเหตุในเอ็มอยู่ที่ไหน
มีใครอยู่กับเขาไหมอะไรยังไง
มันมีคำตอบในหลายข้อสงสัยนะคะ
คนแรกที่เราไปคุยคือแม่ของนายเอ็มค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายไม่มีวันไปยิงผู้หญิงแน่
รับแหละว่าเคยมีปากเสียงกับคนตายจริง
ทั้งประเด็นเรื่องของการเข้าใจผิด
แล้วก็มีประเด็นเรื่องพื้นที่ทำประมงที่อยู่ติดกัน
ซึ่งผู้ตายยังเคยพาตำรวจมาแจ้งจับลูกชายแม่
หาว่าถูกลูกชายแม่ทำร้ายทั้งที่ไม่เป็นความจริงด้วยซ้ำ

แล้ววันเกิดเหตุวันคืนวันพฤหัสอะ
เอ็มเล่าให้แม่ฟังว่าเอ็มนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
ซึ่งแม่ไปถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็ยืนยันว่าอยู่กับเอ็มจริง
อยู่ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลย

เพราะว่าเอ็มเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเดินตกเรือ
เย็นวันพระฤหัสบดีวันเกิดเหตุนั่นแหละ
แม่อยากขอความเป็นธรรมให้ลูกแม่ด้วย
ไม่เกี่ยวข้องหรอกเออป้านี่ยืนยันเลยไม่ไม่ทำ
ว่าไม่ทำแน่นอนไม่ทำนี่เพราะมันไม่ได้มาติดใจจุดตรงนั้นเลย
ว่าตอนเทวายดาดาก็ซาบน
เขาไม่ไปหลบเลยแม่นี่ไปรับหน้าเอง

ก็เรื่องหากินไหนเล่นี่ผู้ตายนี่
ถึงกับตาลูกแม่ถ้ามึงเก่งจริงมึงมาตบกูถึงน้ำดิ
ซึ่งลูกแม่มาบอกแม่ว่าเรื่องอะไรไปปรับมามันกดยิง
ต่อเดี๋ยวถ้ากูไปตบไปตีเอาเบียร์เสียเราเบี้ยไหน
เสียหายมันว่า คือคือเราไม่อยากได้สู้
ไม่อยากสู้ไม่เอาเลยไม่อยากหลบกับเขาเลย
เริ่มกินตอนกี่โมงครับ

ไม่ได้ออกไปไหนวะก็นั่งกินตรงนี้

เห็นเหมือนกันไหมครับ ครับ
ก็อยู่กันทั้งวันอยู่มุ่นเวียนกันทั้งลำได้ทั้งวัน ครับ ครับ เอ็มนั่งกินแต่เช้าเลยเหรอ พี่เอ็มนั่งกินแต่เช้าเลย อ่าแล้วหลังจากนั้นกินแล้วเลิกกี่โมงอะครับ นัว

ไปบอกคืนนั้นว่าดู คุณนุตายแล้วอะ เออ

ผมมาบอกเองว่า ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์บอกผมผมขึ้น
นี่ค่ะนี่เป็นโจก็เป็นพยานในการยืนยันที่อยู่ของเอ็ม

พี่อุ้ยนู่นเลิกตอนนอนเลยอะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นประมาณช่วงเกือบเกือบสองทุ่ม เขาจะพยายามบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอด
เขาบอกแบบนั้น คุณนฤทธิบุญนิ่มครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปที่จุดเกิดเหตุแล้วมีกล้องวงจรปิดมาด้วยอ้าวเป็นยังไง
รอดูกล้องวงจรปิดอีกทีนึงแต่ทีนี้ไปคุยเรื่องประเด็นรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
รถมอเตอร์ไซค์ที่บอกว่ามันมีรอยสติ๊กเกอร์ปิดเหมือนรอยถลอกหรือว่ารอยรถล้ม
เราไปคุยกับลูกสาวของเอ็มนะคะเอ็มบอกว่าพี่เอาหลักฐานจากหนูไปเลยค่ะ
เป็นรูปรถของพ่อที่หนูถ่ายเอาไว้เมื่อประมาณแบบเป็นปีแล้วแหละ
คือชาวบ้านบอกใช่ไหมว่าเห็นคนร้ายทำรถล้มแล้วก็เอารถขึ้นมาแล้วก็ขี่หนีไป
เพราะฉะนั้นคนร้ายต้องต้องมีอาการบาดเจ็บแล้วรถต้องมีรอยถลอก สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่หน้าบังโคลนหน้ารถพ่อเนี่ยติดมานานเป็นปีแล้วพี่
ไม่ได้เพิ่งมีไม่ได้ปิดบังอะไรด้วยแล้ววันเกิดเหตุรถคันนี้จอดอยู่ที่บ้านหนู
ไม่ได้ขี่ออกไปไหนหนูขอความเป็นธรรมให้พ่อหนูด้วย
หนูกลัวพ่อหนูเป็นแพ้เนี่ยสติ๊กเกอร์อันนี้แหละค่ะ อ่า
รถอะค่ะที่ลอยติดสติ๊กเกอร์คือติดนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมามาแปะแบบ
ปิดกันถลอกหรืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เพิ่งมาแปะ
อันนั้นใครเป็นคนติดให้อะ พ่อมั้งคะติดนานแล้ว
มีมีรูปมีอะไร อืมยืนยันความบริสุทธิ์ใจได้ ใช่ค่ะ ค่ะได้
เราเป็นลูกสาว มีอะไรอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณพ่อ
ก็ขอให้คนที่แบบทำผิดยอมรับอะค่ะ เอาล่ะมาถึงกล้องวงจรปิดแล้ว
อยากจะให้ดูจริงเลย คุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องดูตรงไหนดูตรงที่วงเอาไว้ก็ได้นะครับ
คือจะเห็นภาพแสงไฟรถครับ
แสงไฟรถผ่านหน้ากล้องไปฟึ๊บหนึ่ง
ตรงนี้มีสองมุมตรงนี้อ่าลองดูมุมนี้บ้าง
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีฮะนี่แสงไฟมาแล้วเห็นไหม
มีชาวบ้านชะโงกหน้าออกมาดูหลังจากได้ยินเสียงปืน
เป็นช่วงเวลาที่ผู้ตายกำลังขี่รถพ่วงข้างเนี่ย
แล้วก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตครับ
หลังจากยิงนะฮะคนร้ายก็ทำรถล้มแล้วก็ยกรถขึ้นมา
แล้วขี่หนีต่อฮะ โอ้โห พอจะได้เขาลางบ้างไหมนะครับ
คือยังไม่ชัดนะฮะว่าคนร้ายเป็นใคร
เพราะว่ากล้องมันไม่ชัดไงตอนนั้นฝนตกด้วย
คือตกจนกระทั่งกลบแทบจะกลบเสียงปืนนะครับ
เราได้พูดคุยกับนายธีรเดชหมัดและหมันเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่ายังทำใจไม่ได้หรอกนะฮะนะครับน้องสาวสองขวบตอนนี้ก็ต้องขาดแม่นะครับ
ถามแต่แม่ถามแต่แม่แม่อยู่ไหน อยากรู้มากว่าคนยิงแม่ยิงทำไมนะ
ฝากไปถึงคนร้าย คือถ้าไม่ใช่ลูกผู้ชายก็เอาผ้าถุงมาใส่ซะนะครับ
ถ้าแม่ทำตัวผิดไม่พอใจอะไรก็ไม่น่าจะถึงฆ่าถึงแกล้งกัน
อยากจะให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้ครับ ส่วนหลานสาวของผู้ตายบอกบ้างบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นแม่ค้าคือนะก็ยอมรับว่าปากอาจจะใช้ได้หน่อยแหละนะครับ
พูดจาเสียงดังแต่ไม่ค่อยมีปัญหากับใครเขาจะมีก็นะแต่นางเป็ดเรื่องหนี้สิน
ส่วนในเอ็มเนี่ยเคยเป็นเพื่อนสนิทของสามีนะแต่พักหลังมีปัญหาทะเลาะกัน
เรื่องที่ผู้ตายเนี่ยนะฮะเห็นหมาตกน้ำในทะเลเนี่ยมันกำลังว่ายน้ำอยู่
ก็เลยชี้ให้หลานดูนะฮะ แต่มีพื้นที่ประมงอยู่ใกล้กันด้วยนะครับ
คือนายเอ็มก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ชี้เนี่ยชี้ด่าชี้หมาหรือชี้หน้า
แต่ไม่รู้แหละเหตุการณ์นั้นถึงขั้นขู่จะฆ่ากันเลย

คนที่ทำมันหนักต่อเมียหมาก็ ทำคุณยิงอะไรแบบนี้ครับ
เป็นผู้หญิงด้วยไม่ควรทำแบบนี้เนอะ ครับ อันนี้คือเอา
ถึงตายเลย ครับ
ว่าเป็นคนชายได้นี่เบลเบลกระโปรงคนยิงมาใช้ดีวะแต่ต้องคนยิงวันนี้ครับ
ชายทะเลของบ้านมันติดกันกับนายเอ็มแล้วก็ก็เลยเรียกให้ลูกดูหมา
แต่บังเอิญว่านายเอ็มแกเหมือนกับคนไม่ถูกกันหมางใจ
นึกว่าให้เรียกให้ดูตัวเองว่าตัวเองเป็นหมา สาเหตุมันก็คือแบบนั้น
แต่ว่าคนมันคนมันไม่ถูกกันอะนะพี่นะพูดยังไงก็มันไม่เข้าหูใช่
แล้วก็นั่นก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรก็เขาก็ข่มขัว
เออปากดีจังอะไรแบบนี้นะ
ตำรวจชุดสืบสวนยังไม่ละความพยายามนะครับ
ก็ไปไล่ตรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวจะเชิญนะใครที่เคยมีปัญหาหรือมีปัญหาหนี้สินกับผู้ตายเนี่ย
จะมาถามดูว่ามันมีความเชื่อมโยงกับการยิงกันครั้งนี้หรือเปล่าครับ